ทีนี้มาดูเรื่องของเหล้าเข้าปากกันบ้างค่ะอายุหกสิบหกกับอายุเจ็ดสิบ
เป็นเพื่อนรักกันเลยค่ะแล้วก็กินเหล้าด้วยกัน
แต่ว่าคู่นี้เวลาเขากินเหล้าเขาจะชอบมีปากเสียงกัน
แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาได้กินเหล้าด้วยกันนะคะ
เพราะว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยเอามีดแทง อีกฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว โอ้

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนซอยสอง
ชุมชนชายทะเลที่นาจอมเทียนชนบุรีค่ะ
นายวันดีแดงทัพอายุหกสิบหกปีพ่อค้าขายผัก
เสียชีวิตในสภาพหลังพิงกำแพงชายโครงซ้ายถูกมีดแทงหนึ่งแผลนะคะ
นี่ค่ะเสียชีวิตตรงนี้นะคะ
ห่างออกไปยี่สิบเมตรเป็นบ้านของผู้ก่อเหตุ
พบรอยเลือดหยดเป็นทางยาวเลยแล้วก็พบขวดเหล้าตั้งอยู่บนแคร่ไม้ค่ะ
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าอยู่กินกับผู้ตายมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว

แต่ว่ามักจะทะเลาะกันทุกครั้งเลยเวลาดื่มเหล้า
ผู้ตายเป็นคนอารมณ์ร้อนส่วนผู้ก่อเหตุเป็นคนพูดมาก
บอกแหมไม่คิดเลยว่าการทะเลาะกันในครั้งนี้ถึงขั้นต้องเอาชีวิตกัน
ครับ
เท่าที่ป้ารู้ข้อมูลเขาทะเลาะอะไรกันก่อนที่เขาจะโดนแทง
ปากบอกค่อยดีกินเมาแล้วก็ปากปาก

ใจห้อนนะ ไปสอบ อ๋อ

ทางนู้นปากไม่ดีทางแฟนป้าก็ใจร้อน
แต่ละแน่ก็บอกบอกบอกว่าดีง่ายๆนะ
ตำรวจสพนาจอมเทียนค่ะก็นำกำลังไปจับกลุ่มตัวนายเพียรอำพร
นี่แหละค่ะอายุเจ็ดสิบปีคนก่อเหตุนะคะ
เป็นช่างก่อสร้างค่ะก่อเหตุเสร็จก็ไปซ่อนตัวอยู่กับเพื่อนในแคมป์พักคนงานที่อำเภอบังละมุงพร้อมกับมีดปลายแหลมที่ก่อเหตุนี่แหละค่ะ
เอาไปซุกไว้ที่ใต้ต้นไม้
ก็รับสารภาพนะคะบอกเป็นคนฆ่าด้วยการเอามีดจ้วงแทงครั้งหนึ่งเพราะแค้นเรื่องส่วนตัวฝังใจกับผู้ตายมานาน
ก่อนหน้านี้ก็นั่งตั้งวงกินเหล้ากันอยู่สองคนนั่นแหละ พอเมาได้ที่ก็เปิดประเด็นไงโอ้แล้วทีนี้พอมันมีเหล้ามีแอลกอฮอล์มันก็โต้เถียงกัน

เข้มข้นรุนแรงเลยนะคะแล้วก็นำไปสู่การเนี่ยเอามีดแทงจนเสียชีวิตนะคะก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนธรรม
ก็ส่งชนะสูตรแล้วก็ประสานญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ